ปรากฏว่ามีควันฟุ้งกระจายออกมา
พ่อแม่ผู้ปกครองต้องวิ่งไปอุ้มบุตรหลาน

งานที่จัดขึ้นเพิ่งจะเปิดงานเอง
งานกาชาติของพังงาเขา

บ้านลมที่เอามากางให้เด็กได้เล่น
เอามาเป่าลมให้เด็กได้ลื่นถลายกัน

ต้องวิ่งไปคว้าบุตรหลานออกมาจากบ้านลม

เพราะเห็นควันมาแบบนี้ไฟไหม้ไฟไหม้อะไรหรือเปล่า
คุณผู้ชมฮะงานนี้คืองานกาชาติ
และงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดพังงา
เสน่ห์กราภูงาเมืองพังงาผาสุก
จัดขึ้นเมื่อวานนี้วันแรกคุณ
กุมภาพันธ์ถึงยี่สิบหกกุมภาพันธ์

ปรากฏว่าบ้านลมมีควันขึ้นขมงโฉงเฉงแบบนี้เลยนะครับ
จู่ควันขาวพุ่งขึ้นมาแบบนี้
ใครก็ตกใจกันหมดนะฮะ
คนดูแลเครื่องเล่นในงานกาชาติเปิดเผยไว้แบบนี้นะครับ
ขณะเกิดเหตุเครื่องปั๊มลมไฟฟ้า
ซึ่งวางไว้บนดินที่ไม่เสมอกัน
ถ้าคุณผู้ชมได้ดูภาพเหตุการณ์เมื่อกี้อีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ
จะมีเจ้าหน้าที่วิ่งไปเลยวิ่งไปข้างหลังเครื่อง
หลังบ้านลมเนี่ยนะฮะแล้วไปทำอะไรคุณ
เหมือนไปขยับเครื่องอะไรที่อยู่ด้านหลัง
นั่นแหละครับนี่คือเครื่องปั๊มลม
คุณผู้ชมเครื่องปั๊มลมไฟฟ้า
มันวางอยู่บนดินที่ไม่เสมอกันมันเลยเอียง
พอเอียงแล้วมันก็น้ำมันเชื้อเพลิงมันไหลลงมาหกที่พื้น
พอหกที่พื้นแล้วมันก็เกิดควันพวยพุ่งขึ้นมา
แต่โชคดียังไม่เกิดประกายไฟ
หลังทราบสาเหตุแล้วนะฮะก็เลยรีบมายกเครื่องปั๊มลมเนี่ย
ให้มันตั้งตรงปิดสวิตช์ซะแล้วก็ปิดบ้านลมนี้
คุณผู้ชมตอนนี้ไม่มีบ้านลมเลยนะ
ตอนเช้าไปตรวจสอบเห็นไหมฮะ เก็บหมดแล้ว

บ้านลมนี้เอาออกไปแล้วเพราะกลัวอันตราย
ถึงแม้ตั้งไว้นะพ่อแม่ผู้ปกครองก็ไม่กล้าให้เล่น

ตอนนี้นะฮะทางพื้นที่มีการกำชับนะฮะ

ในงานครั้งนี้ในงานกาชาติที่จัดขึ้นด้วยนะฮะ
ปกตินี่คือมีควันอยู่แล้วเหรอ กับมีกับไม่ไม่ไม่ไม่ไม่มา ไม่มีครับคือมันคือมันกัดต่อเที่ยไปนะครับ
พอมันลุดถึงลมมันก็เลยหล่นลงมา
มันมันหลดปีนึงแต่ว่าพอเรากลับมันเหมือนเดิม ไม่ไม่

เราเราคิดว่าทำเพื่อให้ผู้ปกครองเขามั่นใจขึ้นนะ
ครับเนี่ยคือต่อไปจะไม่ไม่มีเหมือนกันเหมือนนั้น
คุณผู้ชมฮะลักษณะของการเกิดควันเขาคาดว่าเวลาเครื่องปั๊มมันเอียง
น้ำมันมันไหลมันรั่วออกมาและควันมันไม่ใช่ควันไฟนะคุณนะ
มันเป็นควันของความร้อนโอ้โหคือเครื่องปั๊มลมมันปั๊มไม่ได้
น้ำมันมันไหลใช่ไหมฮะมันก็ทำงานหนักควันมันก็เลยพวยพุ่งขึ้นมา
เขาบอกโชคดีนะมันไม่เกิดการช็อตหรือเกิดการระเบิด
ถ้าเกิดการช็อตเกิดระเบิดเนี่ยคุณบ้านลมเนี่ยมันเป็นอะไรเป็นยางเป็นพลาสติก
ถ้าไฟลุกพลึบและเด็กยังอยู่เด็กอาจจะวิ่งหนีออกมาไม่ทัน
ใช่ค่ะอันตรายมากลูกเล็กเด็กแดงก็แบบเล่นกันเยอะเลยนะคะ
ใช่อย่างที่บอกไปวันนี้นะฮะงานกาชาติของพังงาไม่มีบ้านลมหลังนี้แล้วนะ